เอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูลุงขายปลาท่องโกะคนนี้ค่ะ
ควงอีโต้ ไม่ได้เล่าข่าวอาชญากรรมอืม ครับ
เขามีฉายาว่าปลาต้องโกอีโต้บิน
ลีลานี่แหละควงอีโต้เรียกลูกค้าค่ะ

ใครเห็นอย่าไปเรียนแบบพี่เขานะ
ที่เขาต้องฝึกจนชำนาญห้ามเรียนแบบเด็ดขาดเตือนไว้แบบนี้ก่อน
นี่เราไปถึงที่ร้านเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ
ถามก่อนเลยพี่นิ้วยังอยู่ครบสิบนิ้วไหม
และอีกอย่างนะตอนถ่ายทำขออยู่ไกลนะพี่
ไปคุยกับพี่ชโยดมพงปิ่นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่านี่ดูนิ้วพี่ยังอยู่ครบสิบนิ้ว
เนี่ยก็เล่าให้ฟังฉายาที่มาของปลาต้องโกอีโต้บิน
ไปฉายาขอดูโอ้โหปลาท่องโกะน่ากินอะ
เนี่ยคุณก็ปลาต้องโกะแบบนี้แหละ

เขาทำเป็นรูปสัตว์ต่าง
เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมมีปลาหมึกด้วยพยูนด้วย

ต้องใช้จินตนาการนะคะทานปลาท่องโกะร้านนี้

นี่แหละก็ใช้ลีลาการเรียกลูกค้าด้วยการควงอิโต้

จนตอนนี้ค่ะคุณสามสิบสี่ปีแล้ว
แล้วรูปต่างที่ทำเนี่ยนะนอกจากปลาหมึกพยูนที่ดิฉันบอกแล้วปลากระเบนก็ทำนะปูทะเลด้วยปูด้วยถามว่าขายแพงไหม
ถ้าเกิดเป็นปาท่องโก๋ธรรมดาโอ้ยหวาดเสียว ตัวละ สี่บาทแต่ ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกปลาหมึกเป็นพยูนเนี่ยขายตัวละสิบบาทค่ะ หวาดเสียวมือ นี่เสียวมือ

พี่เขาบอกด้วยว่าผมเปลี่ยนน้ำมันพืชทุกวัน

ลูกค้าที่มาที่ร้านเขาชอบดูลีลานี่
ผมควงอีโต้แบบนี้นั่นแหละ
เลยถามไงว่าทำไมถึงใช้ลีลาแบบนี้

ผมชอบควงมีดแล้วก็ปลาใส่ต้นกล้วย

พอมาขายปลาต้องโกะก็เลยลองควงอิโต้ดู
เลยถามไงพี่ชโยดมเคยพลาดบ้างไหม
เขาบอกว่าก็ที่ผ่านมานะสามสิบสี่ปีผมก็ไม่ค่อยจะพลาด
ก็เลยบอกเอ๊ะคำว่าไม่ค่อยจะพลาด

เขาบอกว่าเคยมันร่วงลงพื้น

เก็บของเก่าผมเรียกให้กินฟรีเลย
ดังนั้นคุณผู้ชมใครจะไปอุดหนุน
อุดหนุนกันได้นะคะเพราะว่าเขาขายราคา
ก็ประมาณตัวละสี่บาทถึงตัวละสิบบาท
จุดที่เขาขายอยู่ตรงถนนเรียบทางรถไฟ
ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังนะคะ ครับ